อื่นนะฮะมีมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
มาดูข่าวแรกนี้กันก่อน
ปัญหาของคนขับรถเมย์สองคัน ค่ะ
เขาตีคู่กันมาสองคันนี้แล้วก็มีการเถียงกันข้ามรถเมย์เลย
ทั้งที่ผู้โดยสารเขาก็อยู่ในรถ
แล้วผู้โดยสารแอบถ่ายคลิปนี้ไว้โอ้โหเถียงกันหนักมากคุณผู้ชม
ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบก
มีการลงดาบลงโทษสองคนขับรถเมย์นี้แล้วนะฮะ
นี่แหละฮะรถเมย์สองคันจอดเทียบกันประชิดกัน

ของคนขับรถเมย์เถียงข้ามรถกันเลยนะฮะ
มีขึ้นมึงขึ้นกูนะครับแล้วก็ผู้โดยสารคุณ
เป็นคนถ่ายไว้แล้วก็บันทึกเสียงทั้งหมดนะฮะ
ทีนี้ครับในโลกโซเชียลมีการแชร์กันเยอะมาก
สำหรับกรณีนี้นะฮะกรณีที่คนขับรถเมย์ด่ากันไปด่ากันมา
สองคันก็คือรถเมษายหนึ่งแปดเก้ากับรถเมษายแปดสิบเอ็ดนะครับ
โดยผู้โดยสารที่นั่งมากับรถเมย์ทั้งสองคัน
ก็งงนะฮะกับการที่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงคุณ

ถ้าขึ้นแล้วลงมาตีกันก็จะแย่
หรือถ้าขึ้นแล้วขับแข่งกันเนี่ยผู้โดยสารจะซวยนะฮะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเพราะว่ามีการแชร์กันมากมาย
แล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกไฟแดงตลาดเกษตรบางแคร์
ถนนเพชรเกษมเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ
ทีนี้ฮะพอแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมากมายนะฮะ
แล้วบอกว่าเกิดเหตุวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสี่

ทีนี้ครับฝ่ายที่ต้องตรวจสอบก็คือกรมการขนส่งทางบก
กองตรวจการขนส่งทางบกนะฮะ
วันนี้ได้เรียกคนขับรถเมย์ทั้งสองคันเนี่ย
เข้ามาพบเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งสองศูนย์สองเก้าสี่ กรุงเทพ

ครับทะเบียน หนึ่งศูนย์ สามเก้าเก้าหก กรุงเทพ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบก
เขาก็มีการสอบสวนทั้งสองคันสองคนนี่แหละฮะ
ทั้งสองคนคือนายอิสระเรศคนขับรถสายหนึ่ง
กับนายนิพนธ์คนขับรถสายแปดหนึ่ง

ว่าได้ทำผิดจริงคือโตเถียงกันจริง

ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของกรมการขนส่งทางบก

คือนายอิสระเรศคนขับรถสายหนึ่งแปดเก้าเนี่ยนะฮะ
ถูกเปรียบเทียบปรับข้อหาแสดงกิริยา
วาจาไม่สมควรหรือไม่สุภาพ

ส่วนนายนิพนธ์คนขับรถสายแปดหนึ่งแปดสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
ก็เปรียบเทียบปรับข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สมควรหรือไม่สุภาพ
ก็เปรียบเทียบปรับจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ปรับในข้อหาเดินรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
เป็นเงินอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ
แล้วก็ส่งตัวคนขับรถทั้งสองคนเข้ารับการอบรมสิคุณ
ต้องอบรมเสริมสร้างความรู้และสร้างความตระหนัก
ในการให้บริการที่ดีเป็นเวลาสามชั่วโมง
บันทึกความผิดไว้ในฐานประวัติข้อมูลผู้ขับรถ
และทีนี้ก็ต้องมาเคลียร์ใจสองคนนั่งติดกันเลย
ต้องมาฟังการอบรมอยู่สามชั่วโมง
แล้วใจทั้งคู่เป็นไงเอาเคลียร์กันซะ
ไม่ใช่มาเถียงมาโต้เถียงกันอีกมาขัดแย้งกันอีก

นี่ก็นั่งฟังกันทั้งคู่นะครับ